เหมือนกันเลยค่ะเรื่องของความรักมันเกิดจากคนสองคนเนาะ
แต่พอมันมีคนที่สามมันมีคนที่สี่เข้ามาเนี่ยมันจบไม่สวยทุกทีเลยเคสนี้เหมือนกันค่ะสามีภรรยาคู่นึงเขาอยู่กินกันมาสิบหกปี แล้วฝั่งภรรยาเนี่ยเธอทำธุรกิจเนาะเธอก็มีคู่ค้าใช่ไหมแล้วเธอก็รู้จักกับคู่ค้าก็เป็นเพื่อนกันเป็นคู่ค้าทำธุรกิจกันมาสิบปี อืม
ฝั่งคู่ค้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็มีภรรยา
ไม่รู้อีท่าไหนภรรยาของคู่ค้าเธอเนี่ยมากิ๊กกับสามีเธอ
จับได้ว่าไปแอบมีอะไรกันแล้วด้วย
ถึงขั้นทะเลาะเลิกล่ะถึงขั้นจะหย่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะ
ถึงขั้นว่าสองฝั่งจะหย่ากันแล้วเขาจะมารักกันเลยด้วยซ้ำ
แต่สุดท้ายแล้วฝั่งสามีเธอที่เป็นที่เป็นคนเมียหลวงอะใช้คำเดียวกันนะ ไม่ยอมหย่า
แต่ฝั่งนู้นที่เป็นสาวคนสนิทเขาหย่าไปแล้ว
และทีนี้ถึงขั้นให้เพื่อนมาตามทวงสามีคืน
ลองไปดูคลิปกันนะคะ เมียน้อยเมียน้อยมาเคลียร์กับเมียหลวง อย่าไปพูดตรงนั้นสิ จะพูด เมียน้อยใครเป็นเมียน้อยอะ เอ้าใครอะ
เอาใครอะ ใครอะ ใครอะ ใครล่ะ แล้วมาเคลียร์เรื่องอะไรอะ เอาเขาเขาจะมาคุยเรื่อง
ฉันก็มีสิทธิ์พูดว่าฉันเป็นเมีย
พวกเธอมาจุดเอาถ้าไม่ใช่เมียน้อยมาจุดประสงค์อะไร
ฉันเป็นเมียฉันก็ต้องนั่งฉันจะมีสิทธิ์ฟัง
ก็ฟังดิก็พูดมาดิ ก็พูดมาดิ โอ้ยมึงเนี่ยประสาทโอ้ย เป็นฉันจะไม่กล้ามันจะอาย ขนาดแอบแอบ แอบผัวชาวบ้านเขาก็ยังโอ้ตายแล้ว คนถ่ายคลิปเนี่ยก็
แทนตัวเองว่าเมียหลวงเพราะเขามองว่าอีกฝ่ายอะ
เป็นกิ๊กนะส่วนสามคนที่เห็นในคลิปนี้นะคะคือเพื่อนของฝั่งสาวคนสนิทที่มาเคลียร์
สามีเธอ แต่ภรรยาฝั่งภรรยาบอกว่าตัวสาวคนสนิทไม่ได้ลงมาเคลียร์ด้วยแต่ว่านั่งอยู่ในรถเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัด
บอกว่าเมียหลวงถ่ายคลิปหลังจับได้สามีคบหาสาวคนสนิทที่เป็นคนรู้จักกัน
พอมีหลักฐานก็หนีไปอยู่ด้วยกัน
แต่เมียหลวงตามหาสามีจนเจอ
ไม่กี่วันฝ่ายหญิงให้เพื่อนอีกสามคนในคลิปมาเจรจากับสามีถึงหน้าบ้าน
เถียงกันไปก็เถียงกันมา
ตอนนี้เรื่องคดีอยู่ในชั้นศาล
ฝั่งเมียหลวงฟ้องหมินสาวคนสนิท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำจังหวัดจันทบุรี

คุยกับฝั่งของเจ้าของคลิปก่อนละกันเนี่ยค่ะคุณเอส
เธอบอกเธอเป็นภรรยานะ

คลิปที่เห็นที่มันถูกเผยแพร่ไปเนี่ย
เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีที่แล้ว
ผู้หญิงในคลิปคือกลุ่มเพื่อนของสาวคนสนิทสามีเธอ

ผู้หญิงคนนี้ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามี

แต่แค่ไม่ได้ลงมาเฉยนั่งอยู่ในรถ
ปัญหาที่มาเคลียร์มีสองประเด็นหลักเลยค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งจริงไหม
ที่สามีเธอไปมีความสัมพันธ์กับสาวคนสนิทตามโรงแรม
ประเด็นที่สองแล้วสามีเธอจะแก้ปัญหานี้ยังไง
จะเลือกใคร นี่ประเด็นที่มาเคลียร์
ไทม์ไลน์กลับไปแล้วกันว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณเนสเล่าบอกว่าเธอจับได้ว่าสามีเธอมีกิ๊ก
เพราะเธอเนี่ยรู้จักกับ สามีของสาวคนสนิทที่มาเป็นกิ๊กกับสามีเธอเป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าสามีของฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคู่ค้าทางธุรกิจกับเธอมาเป็นสิบปี
แล้วเธอก็สังเกตว่าฝ่ายหญิงเข้ามาตีสนิทกับสามีเธอและชอบแอบนัดเจอกันบ่อย
เธอบอกว่าจะใช้คำว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ว่าได้
แต่ยุคนี้เท่าที่ได้ยินเห็นเขาบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
เธอบอกอย่างนี้เลยนะ ยี่สิบเก้า มีนาคม เธอจับได้ว่าสามีเธอกับฝ่ายหญิงแอบมีอะไรกัน
เพราะไปเห็นแชทไลน์จากโทรศัพท์ของสามี เห็นทั้งข้อความ เห็นทั้งคลิปโป๊แล้วก็เห็นทั้งภาพโป๊เปลือยของฝ่ายหญิง
เธอบอกว่าเธอเห็นปุ๊บเธอจำได้ทันทีเลยว่านี่มันเพื่อนรักนี่นะ
เธอบอกก็สนิทกันมากเป็นคู่ค้ากันมาตั้งสิบปีเห็นแค่หลังยังจำได้เลย
เมษายนต่างฝ่ายต่างไปเคลียร์กันตามที่เห็นในคลิป ซึ่งคุณเอสบอกว่าฉันเป็นเมียฉันมีสิทธิ์นั่งฟัง ว่าสรุปแล้วเธอจะเคลียร์กันยังไง
เอากันแล้วล้างเหรอ เกิดที่หน้าบ้านเราเลย เขาไปตามเขาให้เพื่อนเรามาคุยกับสามีเรา ส่วนตัวเขา รออยู่ในรถ เพราะมีคนเห็นว่า คนเนี้ยนั่งอยู่ในรถ
ต้นเรื่องมันมาจากสามีเขา ไลน์มาถามว่าเอ้ย สรุป มันเป็นชู้กันจริงหรือเปล่าวะ ใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าใช่พี่โอ้ยพี่ไม่รู้อะไรถ้าหนูไม่พูดให้พี่ฟังพี่ก็ไม่รู้หรอก
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว กันในเมืองร้อยเอ็ดอะรีสอร์ทตรงนั้นตรงนี้ผัวหนูมันสารภาพหมดพี่
เรื่องยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะหลังจากที่คุณเอสจับพิรุธได้ว่าสามีแอบไปมีกิ๊กเนี่ย ต่างฝ่ายถึงขั้นจะหย่ากันเลย คือคุณเอสกับสามีจะหย่ากัน แล้วฝั่งสาวคนสนิทกับสามีเขาก็จะหย่ากัน เพื่อที่สามีของคุณเอสกับสาวคนสนิทจะไปอยู่ด้วยกัน คือมันไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะอืม อือหือ
แต่เรื่องคดีมันพลิกตรงที่ว่าฝ่ายสาวคนสนิทอะไปหย่ากับสามีเรียบร้อยแล้วแต่ฝั่งสามีคุณเอสไม่หย่า
รู้สึกสำนึกผิดรู้สึกผิดเลยมากราบเท้าขอคืนดีกับคุณเอส
อันนี้คุณเอสเล่าให้ฟังนะแล้วคุณเอสก็บอกว่า เห็นจากที่ความรักที่เรายังมีให้กันเห็นจากครอบครัวที่เรามีลูกด้วยกันสองคน
เห็นจากการที่เราอยู่กินกันมาเป็นผัวเมียนานถึงสิบหกปีแล้ว เธอก็เลยให้อภัย กลายเป็นว่าฝั่งนั้นหย่าฟรีเลยค่ะ

เพราะคู่นี้เขาสัญญากัน ฉันจะหย่ากับผัวฉัน เธอมาหย่ากับเมียเธอ เราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน แต่พลิกแผนพลิกผิดแผน ทางนู้นหย่าเสร็จทางนี้ไม่หย่า
ตอนนี้ขอโอกาสเมียก็เลยกลายเป็นอกหัก

อันนี้คือเรื่องฝั่งของคุณเอสที่เธอบอกว่าเธอเป็นเมียหลวงนะเรื่องแบบนี้เนี่ยเอาจริงมันก็ต้องคุยกับทั้งสองฝ่ายเนาะ
ถูกไหมคะเพราะบางทีแต่ละมุมมันมีแง่มุมมีตื้นลึกหนาบาง
เราก็พยายามติดต่อไปหาสาวคนสนิทที่ถูกกล่าวอ้างนะคะ
ติดต่อได้ค่ะแต่เธอบอกว่าเนี่ยค่ะไม่ประสงค์จะให้ข้อมูลค่ะ
เพราะคดีอยู่ในชั้นศาล ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มให้ไปคุยกับทนาย
เดี๋ยวส่งเบอร์ทนายให้นะคะแต่สิ่งที่บอกได้ก็คือรู้แค่ว่าข้อมูลไม่เป็นความจริงค่ะ
คือเธอบอกว่าสิ่งที่คุณเอสเล่ามาไม่เป็นความจริง
ทีนี้เราไปตรวจสอบในเฟซบุ๊คของสาวคนสนิท
เมื่อกี้นี้คุณเอสพูดไงว่าเหมือนพูดแซะในเฟซบุ๊กเหมือนจะให้ครอบครัวพัง
ก็เลยเข้าไปดูในเฟซบุ๊คมีการแซะมีการอะไรเหรอ
ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยเป็นการโพสต์ภาพแบบ
ทำบุญอธิษฐานปล่อยสัตว์อุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร
เป็นลักษณะการทำบุญมากกว่า ก็เลยไม่ไม่รู้แต่โพสต์ยาวเหมือนกันนะคะ
เป็นแนวแนวคำอธิษฐานมีบทสวดอะไรแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นทีมข่าวเราก็เลยตรวจสอบไปที่ทนายของทางฝั่งของสาวคนสนิท

ทนายก็บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลเหมือนกันเพราะคดีอยู่ในชั้นศาล
และเป็นการต่อสู้กันเรื่องการหมินประมาท
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุในคลิปยี่สิบเอ็ดเมษายนลูกความไม่ได้เดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี
อย่างที่คุณเอสกล่าวอ้างว่านั่งรออยู่ในรถ

ก็ไม่รู้ใครฟ้องใครใช่ไหม
แต่ยังไม่ใช่เป็นเรื่องของสามีภรรยาอะไรเมียหลวงเมียน้อยอะไรตรงนั้น
ไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวยังเป็นเรื่องหมินประมาทค่ะ